บุกเข้าไปในห้องของคุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เข้าไปและพยายามสกข่มขืนถึง

เพราะคุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดปีออกอุบาย
อุบายแล้วก็วิ่งกลับมาที่บ้านเหมือนเดิมนะ
มาให้ลูกชายพาไปแจ้งความ
ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะ
เขารับสารภาพบอกว่าก็แอบรักป้ามานานแล้วอะ
และหลังจากนี้ไปนะถ้าผมติดคุก
ติดคุกไม่ว่าจะกี่ปีออกมาแล้ว
ผมจะออกมาทำงานเก็บเงินแล้วมาสู่ขอป้านะครับ
ว่าอย่างนั้นนะคะส่วนนี้เป็นภาพของช่วงที่
ตำรวจสพพนมสารคามควบคุมตัวนายปริญญา
พึ่งเกษมอายุสี่สิบเอ็ดปี
ไปชี้จุดเกิดเหตุและเอาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ในตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเศร้า
หลังจากลูกชายของหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปี

ชื่อนายปริญญาเช่าอยู่ห้องข้างนี่แหละ
ทำร้ายร่างกายและพยายามข่มขืนแม่ค่ะ
จากการสอบสวนช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ผู้เสียหายที่อายุห้าสิบเจ็ดปี

จู่นายปริญญาผู้ต้องหามีลักษณะอาการเมา
ถืออาวุธมีดเข้ามาด้วยมาในห้อง
ผลักผู้เสียหายให้นอนลงกับพื้น
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีหลายครั้ง
อกจากนี้ใช้อาวุธมีดจี้

บอกแบบนี้เลยนะคะเป็นการข่มขู่
ซึ่งจังหวะที่นายปริญญาเผลอผู้เสียหายรีบ
องเช่าออกไปขอความช่วยเหลือจากลูกชายและชาวบ้านแต่ช่วงที่วิ่งออกจากห้องเนี่ยวิ่งไปได้แค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะนายปริญญาผู้ต้องหาวิ่งตามมาทันค่ะวิ่งเข้ามาตรงเข้ามาต่อยที่หน้าท้องแล้วก็ลากเข้าป่าหญ้าข้างทางจับถอดเสื้อผ้าเลยค่ะทีนี้พยายามข่มขืนรอบที่สอง
แต่ก็ไม่สำเร็จเหมือนเดิม
นายปริญญาหลังจากที่ทำอะไรไม่สำเร็จนะคะ
ก็เลยเอางี้ละกันนอนกอดผู้เสียหาย
อยู่ในป่าข้างทางน่ะหกชั่วโมงเต็ม
ตั้งแต่เที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
หลังจากนั้นผู้เสียหายซึ่งเป็นคุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกโอ้โหเป็นหกชั่วโมงที่ยาวนานมากไม่ไหวแล้วนะคะ
ตัดสินใจออกอุบายค่ะบอกเอางี้ละกัน
ปริญญาเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเหล้ามาดื่มเป็นเพื่อนเธอนะ
นายปริญญาตายใจ
เพราะว่านอนกอดมาแล้วหกชั่วโมงนะคะ
เห็นว่าสนิทกันแล้วก็เลยปล่อยให้คุณป้าออกไปซื้อเหล้า
วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะกลับไปที่ห้องเช่า
ให้ลูกชายพาไปแจ้งความทันที

ตามจับกลุ่มนายปริญญาได้ที่ห้องพักเลย
จากการตรวจค้นภายในห้อง

เห็นเป็นแผ่นนั้นเต็มไปหมดเลยนะคะ
หนังโป๊ค่ะ นายปริญญาเขาซ่อนหนังโป๊ไว้ในตู้เย็นนะ
จำนวนมากเลยนะคะหนังโป๊ที่แข็งหมดเลยนะคะ
นายปริญญาผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุไปเมา
แล้วก็แอบรักผู้เสียหายมานานพร้อมกับก้มกราบขอขมาคุณป้า
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีด้วยนะคะที่ก่อเหตุลงไปและยืนยันว่าหลังจากพ้นโทษ
เดี๋ยวจะรีบเก็บเงินนะแล้วจะรีบมาสู่ขอ
เพราะยังรักผู้เสียหายอยู่ไม่เสื่อมคลาย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนผู้เสียหายถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพนมสารคาม
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีค่ะ